แต่ว่านี่ค่ะจะพาไปดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นเรื่องราวที่คุณครูท่านหนึ่งเนี่ยเธอโพสต์เอาไว้ว่าโรงเรียนของเธอเนี่ย
โอ้โหมีพอตัวอย่างทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่างทาสีตัดย่า
ล่าสุดเนี่ยไปทำหน้าที่เป็นพันโรงแล้วนะคะ
ปรบมือกันก่อนเรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์จากเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณครูคนนึง
คือเอาภาพของผออุทัยไร่ขามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดน้อย
อยู่ที่ตำบลธเมนชัยอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
เอามาโพสต์แบบเนี้ยค่ะนี่ค่ะนี่คือพอจริงนี่ค่ะ
คือดูเผินก็ไม่รู้หรอกว่าเนี่ย
ผอ ถูกต้องคือในข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยระบุประมาณว่า
ชื่นชมผอที่ไม่หลงไหลในยศ
เป็นตัวอย่างครูที่โรงเรียนเสมอเลยอย่างเช่น
วาดพื้นถูพื้นห้องก็ไปช่วยทำทาสีโรง
ช่วยพันโรงต่อสายไฟทำที่รองน้ำฝนถ่ายเอกสารทำเอกสาร
ทำอาหารให้ครูทานสอนหนังสือแทนครูที่ไม่ว่าง
ทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คุณครูก็เลยยกให้เป็นผอตัวอย่างไปเลย
หลังจากโพสต์ไปนะฮะ คือเรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะนะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากทำดีก็ต้องได้รับการชื่นชมนะคะ
ล่าสุดค่ะนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เห็นเรื่องราวของผอแล้วแล้วก็แชร์โพสต์ดังกล่าวแล้วระบุข้อความว่า
ขออนุญาตเป็นพื้นที่เล็กเผยแพร่เรื่องราวของพออุทัย
ขอชื่นชมและแสดงความเคารพการเป็นผู้อำนวยการของท่าน
เป็นด้วยใจหาใช่ยศตำแหน่ง สุดยอด
ขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยังชื่นชมท่านผอคนนี้เหมือนกันนะ
ถือว่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีจริงเพราะว่าพอแกทำดี
ไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนแกทำเพราะว่าแกเนี่ยอยากจะทำนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูหลายคนสงสัยว่าทำไมผอถึงต้องทำขนาดนี้
อยากรู้ใช่ไหมไปถามผอกันดูดีกว่า
ไปแล้วมันมีความสุข อยากจะช่วยเหลือคนอื่น อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณครู
อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของภารโรง ไม่อยากจะเอาเปรียบคนอื่นเขา
อยากจะให้คุณครูได้อยู่สอนนักเรียนได้เต็มที่
เพราะผมถือว่า ผลประโยชน์ของนักเรียน ผลประโยชน์ของผู้ปกครองต้องมาเป็นที่หนึ่ง
นี่ค่ะนี่คือคำสัมภาษณ์ของผอ.อุทัยนะเป็นวิสัยทัศน์ของท่านด้วยนะคะครับ
คุณครูที่โรงเรียนหลายคนก็เล่าให้ฟังบอกคือผอท่านเนี่ยเป็นแบบนี้
ทำแบบนี้มาตลอดนะไม่ใช่แค่มาทำในช่วงที่เราจะถ่ายรูปกันนะ
ทำแบบนี้มาสิบห้าปีแล้วก็ถือว่าเป็นผอที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
แล้วก็เป็นแบบอย่างของคุณครูในโรงเรียนเลยทีเดียว
แบบนี้พานลงไม่มีงานทำแล้วมั้งฮะ
ไม่ก็ช่วยกันทำคือเห็นพันโรงทำผอก็เลยไปช่วยคือไม่ได้ถือยศถืออย่างอะไรเลย
อันนี้แซวนะ แต่สุดยอดพอ

ก็ดีเหมือนกันนะมีพื้นที่ว่างให้ผมไหมฮะ